เรื่องของการถูกอาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่
แล้วเหมือนกับอาจารย์จะเรียกนักศึกษาเข้าไป
ก็พอมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกมีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวให้ฟังคลิปเสียงนี้กันก่อน
เดี๋ยวเล่าข่าวให้ฟังค่ะ
คุณผู้ชมเสียงมันอาจจะได้ยินแบบไม่ค่อยชัดนักเนี่ยนะคะ
เสียงนี้เป็นเสียงคุณครูคนที่
นักศึกษาเขาบอกว่าครูคนนี้แหละที่ล่วงละเมิด
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วพฤติกรรมของคุณครูก็จะเรียกนักศึกษาไปคุย
แล้วจะ เสนอว่าจะดูแลจะจ่ายค่าเทอมให้ Oya.
กับการหลับนอนจนจบการศึกษาทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีสี่หกแล้ว
ทีนี้เมื่อต้นปีมีนักศึกษาคนหนึ่งถูกอาจารย์เรียกเข้าไปตักเตือน
อาจารย์บอกว่าเด็กมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด
อาจารย์ก็มีการล่วงละเมิดจับหน้าอก
ซึ่งผู้ปกครองของน้องคนนั้นเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้องผู้เสียหายคนนี้
ไปเจอกับผู้ปกครองของน้องค่ะ
ซึ่งคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนั้น
ลูกสาวโทรมาบอกโทรมาแล้วก็คุยกัน

พอแม่พยายามคาดคันถามลูกว่าทำไมไม่ไปโรงเรียน

ว่าไปที่โรงเรียนครูเรียกให้ไปพบ
แล้วก็พูดลามกขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ชอบพูดเชิงชู้สาวเอามือมาโอบไหลมาจับเนื้อต้องตัว

แล้วเรื่องนี้คุณแม่บอกว่าคุณครูอีกคนนึงก็ทราบเรื่องแล้ว

แต่คุณแม่ทนไม่ไหวก็เลยมาร้องสื่อแบบนี้
แล้วแม่บอกด้วยว่าลูกแม่ไม่ได้เจอคนเดียว
เพื่อนของลูกแม่ก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
ถึงขั้นคุณครูคนนั้นจะเอายาเสพติดมาให้เสพ

ถ้าเกิดว่าเด็กทำไม่เป็นเนี่ยอาจารย์จะสอนวิธีการมีเพศสัมพันธ์
เพื่อนของลูกสาวกลัวมากและไม่ไปโรงเรียน
ทีนี้ค่ะลูกสาวของคุณแม่เองก็กลัวเหมือนกัน
กลายเป็นว่าโดนอีกหนึ่งคน
แล้วตอนนี้พอมีเด็กที่โดนมากขึ้น
คุณแม่ก็เลยบอกว่าจะเอาข้อมูลทั้งหมด
ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสิ่งที่แม่กลัว

เพราะว่ามีหลายคนโทรมาหาคุณแม่
แม่บอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามเรื่องนี้หน่อย
แล้วก็จะเอาข้อมูลต่างไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

เดี๋ยวเราก็ติดตามความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ